ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อย
เป็นเรื่องที่แบบโอ้โหเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเหลือเกิน ค่ะ
มีคนร้ายบุกเดี่ยวใช้ปืนไปจี้ชิงเงินแต่ชิงเงินจากบ่อนพนัน
ซึ่งอยู่แถวแถวหลังแฟลต์ดินแดง และอยู่ใกล้ๆกับโรงพักดินแดงใกล้ม
ตอนแรกตำรวจบอกเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนนะ คลิปเก่าคลิปใหม่คลิปอะไรยังไงก็ไม่รู้ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเด้งทั้งโรงพักแล้วนะฮะห้าห้าเสือของสอนอเลยนะครับ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะช่วงเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ

คลิปจากกล้องวงจรปิดในบ่อน ที่เพจสายใหม่ต้องรอด
นำมาลงเอาไว้คนก่อเหตุชื่อเล่นชื่อแม็กซ์
เขามีฉายาว่าแม็กซ์อนุสวรี เป็นนักพนันในบ่อนนั่นแหละ
นี่ฮะใส่หมวกสวมแมสใช้ปืนเข้ามาถึงเนี่ย
คนที่อยู่ที่โต๊ะนี่ไม่รู้ใครเป็นใครบ้างก็หนีกันกระเจิงแล้ว
เพราะเห็นปืนแต่ในแม็กซ์บอกตอนหลังบอกนี่เป็นปืนบีบีกัน
แต่ตอนนั้นใครก็ไม่รู้อะปืนจริงปืนปลอมอะ
วาดเงินจากโต๊ะตรงนี้ไปได้เนี่ยโต๊ะแรกได้ไปแสนนึง
แม็กซ์บอกว่าตอนที่วิ่งออกไปเพื่อจะหลบหนีเนี่ย
ไปผ่านอีกโต๊ะนึงโต๊ะแรกรู้สึกจะเป็นไฮโล
อีกโต๊ะนึงเนี่ยเป็นโต๊ะกำถั่ว
ซึ่งในแม็กเขาบอกเขาชอบเล่นกำถั่ว
เขาก็เลยคว้าไปอีกแสนเจ็ดของอีกโต๊ะหนึ่ง
แล้วก็ ขี่รถหลบหนีไป ได้ไปสองแสนเจ็ดนะฮะ
เกือบสามแสน นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
เมื่อช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ในบ่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
เพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่า ตามล่าแม็กอนุสาวรี
เพื่อนสนิทเสือดุสิต หลังก่อเหตุควงปืนบุกปล้นบ่อนใหญ่
หลังแฟลต์ดินแดงแฮชแท็กตบหน้าเสียเปียก แอนเสียแจ็ค
เจ้าของบ่อนผู้กว้างขวางหอบเงินเกือบสามแสนหลบหนีลอยนวล
เหตุเกิดเมื่อช่วงเช้ามืดยี่สิบสี่สิงหาคม
ส่วนมูลเหตุเนี่ยเขาให้ข้อมูลบอกว่าเพราะว่าเล่นพนันเสียเงินนับล้าน
ซ้ำยังถูกกาดคุมบ่อนมองข้ามไม่ยอมยกมือไหว้
ตกลงระหว่างคนมาปล้นกับเจ้าของบ่อนใครเป็นผู้เสียหายใครเป็นผู้ต้องหากันแน่

เจ้าของพื้นที่สถานที่ก็ต้องเป็นผู้เสียหาย

แต่เจ้าของเงินก็ไม่รู้ได้เงินมาอย่างถูกต้องหรือเปล่าไง
ก็เปิดเป็นบ่อนการพนันซึ่งมันผิดกฎหมายอะ

ตอนที่มีคลิปนี้เผยแพร่ออกมานะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกวัชรพลสุวนันทวงศ์ภูมิกับการสอนอดินแดง

ภูมิกับการสอนอดินแดงบอกว่า

เดี๋ยวขอเวลาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน

ส่วนที่ระบุว่าบอลเนี่ยอยู่แถว
แฟลต์ดินแดงมันจะใช่หรือเปล่า

ตำรวจนครบานเนี่ยทางโฆษกบชน.

เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ตามเรื่องนี้นะคะไปถึงบ่อนเลยนะคะ

ประมาณหกร้อยห้าสิบเมตร

ว่าเป็นบ่อนการพนันผิดกฎหมาย

อาคารขนาดใหญ่ค่ะ ครับ
ด้านหน้าจะมีป้ายเขียนว่า

แต่ประตูล็อกนะคะตอนที่นักข่าวของเรา

ฟิล์มที่หน้าประตูคือดำ
มองเข้าไปข้างในไม่เห็นเลยอะค่ะ

ไม่เห็นนะฟิล์มมันแบบมืดมาก

พนักงานส่งน้ำแข็งที่อยู่แถวนั้น
เขาบอกว่าเขามาส่งน้ำแข็งที่นี่ประจำเลย อ่า

ไว้ชัดนี่ว่ารับฝากรถแบบนี้

เปิดรับรถจักรยานยนต์ของลูกค้า

ก็นึกว่าเป็นแบบรับฝากรถปกติ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเป็นสนุกเกอร์นะ

แล้วรถตรงนี้มันเยอะไหมอะมีรถมาเยอะไหม

ใจว่าอ๋อมันฝากรถอ่าอาจจะฝากรถ

รับฝากรถแต่ติดฟิล์มแบบมืดทึบ

คุณสุชาดานักข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้าน

ในเบิ้มนะคะครับในเบิ้มบอกว่า
โอ๊ย เคยเข้าบ่อน

สักพักนึงแล้วหลายปีแล้วนะ
บ่อนนี้เปิดมาเป็นสิบปีแล้วคุณนัก ข่าว เฮ้ย

เคยเห็นตำรวจลงพื้นที่บ้าง
คนในพื้นที่ทุกคนเขารู้หมดแหละ
ว่าบ่อนเนี้ยใช้ชื่อของเฮียเปี๊ยกตองแปด
บ่อนนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นักพนันมาเล่นวันหนึ่งเป็นร้อยคนค่ะ
มีการรักษาความปลอดภัยเข้มงวด
มีการรักษาความปลอดภัยทางเข้าออกทั้งสองประตู
ไม่มีการตรวจค้นร่างกายเลยนะ

แต่กาดเนี่ยเขาจะตรวจค้นแค่ขอยึดมือถือ

ชาวบ้านก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นช่องโหวตตรงนี้หรือเปล่า
แม็กซ์อนุสวรีเอาปืนเข้าไป

เอาปืนเข้าไปแล้วก็ไปก่อเหตุชิงเงินในบ่อนได้
ห้าปี แล้วแล้วมันดูแบบว่าเปิดเผยหรือว่าแอบแอบเปิดหรือว่ายังไงคือคนนอกรู้ไหมแบบ หรือว่า รู้กันแค่วงของ ใช่ พวกนี้มันปากพวกนี้มันปากต่อปากอยู่แล้วครับมันปากต่อปากเขาก็รู้ส่วนมากถ้าพื้นที่ตรงแถวนี้คนเล่นเขาก็รู้อยู่แล้ว
คุณสุชาดาก็ขึ้นไปชี้อาคารจากมุมด้านบนอพาร์ทเมนต์นะคะ

นี่มันก็จะเห็นฝั่งตรงกันข้ามแบบเนี้ยค่ะ อ่า

มันจะมีเป็นสี่โซนอะนะ
ถั่วไฮโลเสือมังกรบาคาร่า
แล้วก็จะมีโต๊ะอุปกรณ์การเล่นพนัน
มีเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้เล่นพนันออนไลน์ ครับ
ประตูเข้าออกมีสองประตูหลัก
มีประตูย่อยเป็นประตูล็อกอีก สองถึงสาม ประตูอยู่ด้านข้างอาคาร
คาดว่าสงสัยเอาไว้หนีหรือเปล่า

เอาไว้หลบหนีเวลาตำรวจมาตรวจค้นหรือเวลามีอะไรฉุกเฉินหรือเปล่า ครับ
แต่สุดท้ายมันก็ไม่เคยเกิดเรื่องอะไร
แต่เรื่องที่มันเกิดคือผู้ชายคนนึงบุกเดี่ยวถือปืนไปชิงเงินในบ่อนน่ะ

ตำรวจยังไม่เห็นบุกเข้าไปเลยชาวบ้านบอก ครับ
แต่อยู่ดีเนี่ยผู้ชายคนนี้บุกเดี่ยวเอาปืนไปไปชิงเงินมาตั้งหลายแสน อื
ทีมข่าวก็ลองเฝ้าดูสถานการณ์อยู่หน้าบ่อนน่ะนะคะ
ก็เหมือนกับมีผู้ชายใส่ชุดดำเขาก็มาคอยเดินดูมาคอยสังเกตการณ์

ทีมข่าวของเราก็ไปถามว่าเป็นพนักงานดูแลบ่อนหรือเปล่าหรือยังไง
ผู้ชายคนนี้ปฏิเสธบอกไม่ใช่มาทำธุระ
ตรงนี้ไม่ใช่บ่อนนะไม่ใช่บ่อน

เฮียเปี๊ยกไม่มีไม่มีตัวตน

เขาเป็นใครก็ไม่รู้แต่แบบแย้งให้หมดทุกอย่างเลย
คือปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าเมื่อมีบ่อนก็ต้องมีเจ้าของบ่อน

แล้วก็มีคำถามตามมาก็คือ
ตำรวจในท้องที่เนี่ยปล่อยให้เกิดบ่อนพนันได้อย่างไร
ค่ะเพราะชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวว่าเขาก็บอกกันปากต่อปาก
คนที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้นเขาก็รู้กันหมดเกือบทุกคนน่ะ ว่าตรงนี้คือบ่อนอืม

ท่านผู้ชมครับในแม็กซ์อนุสวรีเนี่ย อันนี้เป็นฉายาเขานะ

หลังจากก่อเหตุแล้วแล้วมามอบตัวเนี่ย ก่อเหตุเมื่อวานนี้ตอนเช้ามืดบ่อนนี้ชาวบ้านบอกเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ

ทำอย่างกับร้านสะดวกซื้อ เช้ามืดเมื่อวานนะฮะที่ก่อเหตุวันนี้ออกมามอบตัว
นี่ในแม็กซ์บอกว่า เขาไม่ได้รับงานใครมานะ บางคนบอกรับงานมาเพื่อจะเด้งตำรวจหรือเปล่า
หรือรับงานจากบ่อนอื่นมา เพื่อจะ จัดการบ่อนนี้หรือเปล่า

จะได้มีเจ้าใหม่มาเปิด เพราะ นี่ตอนที่ในแม็กมามอบตัวนะฮะ เพราะการก่อเหตุเนี่ยเอาละ ถือปืนมาใครก็กลัวแล้วคว้าเงินไปได้ไปเกือบสามแสน
แล้วหลบหนีไป แต่ไอ้กล้องวงจรปิดในบ่อนน่ะ
ใครเป็นคนเอามาเปิดเผย ที่ในแม็กมามอบตัวเนี่ยบอกว่ากลัวความไม่ปลอดภัย กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย
เพราะพอมันมีข่าวเกิดขึ้นมีคลิปตรงนี้เผยแพร่ออกมาเนี่ย แน่นอนว่ามีคนเสียประโยชน์มีคนโดนหางเลขเยอะ
ไม่อย่างนั้นใครจะไปรู้ว่ามีการปล้นเงินจี้ชิงเงินกันในบ่อน
เขาชอบเล่นพนันเขาตระเวนเล่นไปเรื่อย
นี่แสดงว่ามีหลายที่ให้เล่นนะ
แต่เขาบอกเขาเขาชอบที่นี้เป็นหลักเป็นที่หลักของเขาในช่วงในช่วงนี้
แต่เขาก็เสียเยอะอะ เขาเสียเยอะอะ เป็นล้าน
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นที่ตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้เพราะว่า
รอบล่าสุดเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยเขาเสีย เขาเลยเอารถ ของเขามาจำนำกับ ที่บ่อนเอาไว้
เลยอยากได้เงินไปใช้หนี้ แล้วกาดเนี่ยเก็บกุญแจรถเอาไว้ ค่ะ
อ่าเขาก็บอกให้เก็บในห้องให้ดีได้ไหมกุญแจรถเขาเขาทำเคยหล่นแตกมาแล้ว
แล้วกาดของบ่อนเนี่ยมาห้องมาห้อยอยู่แถวเอวเนี่ยเขากลัวจะหล่น
เพราะเขาก็มาเสียแล้วแต่มาเล่นทุกวันนะ จนกระทั่งเช้าเมื่อวานนี้เขาบอก ค่ะ
เขาทนไม่ไหวกาดมามองน่งมองหน้ามีปัญหากับกาด แล้วเสียมาเป็นล้านตัดสินใจ
ป้นเงินเลยแล้วกัน ถ้าคนเดียวก็จี้ใช่ไหม จี้ชิงเงิน ค่ะ
ถ้าสามคนขึ้นไปก็ปล้นเนี่ยเขาบอกตัดสินใจ
เอาปืนบีบีกันมาจี้ชิงเงินเลยละกัน โต๊ะแรกเนี่ย
โต๊ะที่เล่นไฮโลอยู่มาถึงกวาดไปเลยในกล่องหนึ่งแสน
แล้วตอนวิ่งออกไปเพื่อจะไปขึ้นรถแล้วจะขี่รถหนีเนี่ย
อีกโต๊ะหนึ่งเป็นโต๊ะที่เขาเล่นประจำเขาบอกเขาปกติเขาไม่ได้เล่นไฮโล
เขาเล่นถั่วอีกโต๊ะหนึ่งโต๊ะกำถั่ว กวาดของโต๊ะกำถั่วไปอีกโต๊ะนี้ได้ไปอีกแสนเจ็ด
แล้วก็หลบหนีไป จากนั้นเขาบอกพอข่าวมันดังมีคลิปเผยแพร่ออกมา
ทีแรกเขาก็ไม่คิดว่าจะมีใครแบบโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเพราะมันจี้ชิงเงินในบ่อนไง
เจ้าของบ่อนจะมาแจ้งความเหรอ เพราะสถานที่มันก็ผิดกฎหมายตั้งแต่ต้น
สุดท้ายคลิปมันเผยแพร่ออกมา มีคนบุกไปหาแม่เขาถึงบ้าน
มีคนตามล่าตัวเขา เขาก็เลย ออกมามอบตัวดีกว่า
เพราะกลัวเรื่องของความปลอดภัยอะค่ะ
ในแม็กซ์นะฮะแม็กซ์อนุสาวรีย์ฉายาของเขาชื่อจริงชื่อธนาดิสัยสมพงศ์อายุสามสิบหกปี
พอติดต่อขอมอบตัวเนี่ยวันนี้สอนอดินแดงก็ไปคุมตัวมาดำเนินคดีนะฮะ
ตอนที่ลงจากรถมาเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวก็ไปถาม
บอกทำแบบนี้เนี่ยสาเหตุจริงคืออะไร
แม็กซ์บอกผมต้องการเอาคืนผมเสียมาเยอะแล้ว
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ผมไม่ได้ทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์คนไหนต้องเสียหายบาดเจ็บอะไรยังไงนะ
ค่ะ อ่า นี่ฮะเอาลองฟังดูนะครับ
หันไปทางไหนก็มีแต่คนเสีย คืนคืนคืนนั้นเราเสียทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ผมทะเลาะกับกาดมาหลายวันแล้ว อ่าคือเรื่องนี้เพจสายใหม่ต้องรอดเอาคลิปเหตุการณ์ตอนที่ในแม็กเนี่ยไปจี้ชิงเงินในบ่อนเนี่ย
เผยแพร่ก่อนนะฮะ คุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่า มีคนเนี่ยส่งคลิปมาให้
ทีแรกก็ไม่แน่ใจว่าคลิปเก่าคลิปใหม่คลิปที่ไหนอะไรยังไง
แต่ในพื้นที่ของทางสายไหมเนี่ย จะมีนักพนันอยู่คนหนึ่งที่เคยก่อเหตุ
ปล้นเงินในบ่อนเมื่อปีหกสองเป็นบ่อนแถวบางเขน ตอนนั้นปล้นนะเพราะว่าไปกันสี่คน
นำโดยเสือดุสิตนะฮะ หรือว่านายสำริดริมเถื่อนนะฮะ
ก็เลยไปถามว่าเอ๊ะเสือตกลงใช่เสือหรือว่าพวกเสือหรือเปล่า
เพื่อให้ประสานยังเพจสายใหม่ต้องรอดเพื่อขอมามอบตัว
เพราะกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย
เสือดุสิตนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าเขารู้จักกับแม็กซ์อนุสวรี ตอนที่ติดคุกนะ
เนี่ยเขาเป็นคนชอบเล่นการพนันลักษณะแบบเล่นเล่นคนเดียว
ระเวนเล่นไปทั่วชอบเล่นพนัน แล้วแม็กซ์เนี่ยก่อเหตุในครั้งนี้
ไม่มีอะไรอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้น ทำไปเพราะอยากได้เงินคืน
บ่อนนี้ทีไรเสียทุกทีเสียที่บ่อนนี้ร่วมล้านบาท
แล้วล่าสุดไปมีเรื่องกับกาดคุมบ่อนเลยตัดสินใจเอาปืนไปจี้ชิงเงิน
จากบ่อนซะเลยเหตุผลที่แม็กซ์มามอบตัว
บอกกับเสือดุสิตบอกว่ากังวลความไม่ปลอดภัยของครอบครัว
แล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเสือดุสิต
ไม่ใช่การลอกเลียนแบบ แม้จะก่อเหตุลักษณะเหมือนกัน
แล้ววันที่นี่บังเอิญมากวันเดียวกันนะ ค่ะ
เสือดุสิตเคยก่อเหตุพาพวกรวมสี่คนไปปล้นบ่อนที่บางเขน
ไปปล้นเงินเนี่ยยี่สิบสี่สิงหาคมสองห้าหก
แม็กอนุสาวรีย์ก่อเหตุยี่สิบสี่สิงหาคมสองห้าหกห้า มีเหตุทะเลาะวิวาทกับบ่อนอะไรอย่างนี้ไหม ไม่ก็เนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ ปกติเขาก็ไม่ใช่คน ไม่ใช่คนเกเรครับเขาเป็นนักฟุตบอลด้วย ค่ะ แต่ก็จะชอบเล่นการพนัน เพราะเขาบอกเขาเป็นขาประจำที่นั่นถูกไหมคะ ใช่ ใช่ครับเห็นเขาพูดนะ

เพราะเพื่อนผมมันเป็นคนที่เสียแล้วไม่ผ่านไง

มันก็เลยทานเลยหยิบเงินมาด้วยประมาณนี้
ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสอง เสือดุสิตกับพวกรวมสี่คน
นี่ฮะกล้องวงจรปิดในบ่อนเหมือนกันตอนนั้น
เอาปืนปลอมนะ ไปปล้นเงินจากบ่อนแห่งหนึ่งในซอยพหลโยธินห้าสิบแยกหนึ่งท้องที่สอนอบางเขน
ตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นบ่อนของเฮียต่อเต่านะฮะ
แต่สุดท้ายศาลมีคำพิพากษายกฟ้องนะฮะเสือดุสิตกับพวกรวมสี่คน
จนกระทั่งล่าสุด ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหก
แม็กอนุสวรีเพื่อนของเสือดุสิต เอาปืนไปจี้ชิงเงินจากบ่อนแถวแฟลตดินแดง
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะตกลงเนี่ย
มันเป็นขบวนการรับก่อเหตุปล้นบ่อนหรือเปล่า

เพื่อจะย้ายเจ้าหน้าที่หรือเพื่อให้บ่อนใหม่มาแทนบ่อนเก่าหรือเปล่า
เพราะพอมีเหตุแล้วมันจะมีมันก็ต้องมีหลักฐานก็คือพวกกล้องวงจรปิดไง
ค่ะก็คือมีรายงานถึงขั้นที่ว่าเหตุการณ์เนี้ยที่ในแม็กซ์มาก่อเหตุเนี่ย
มันต้องมีอะไรที่ลึกลงไปกว่านั้นเช่น เจ้าของบ่อนนั่นแหละ
อืม ตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพื่อที่จะเอาคืนตำรวจระดับสูง
อืม ไม่อย่างนั้นคลิปจากกล้องวงจรปิดในบ่อนมันจะหลุดออกมาได้ยังไง
ใครจะกล้าไปเอาภาพจากกล้องวงจรปิดในบ่อนออกมาแชร์ในโลกออนไลน์
จะไปหามาจากไหน คือบางบ่อนตำรวจไปปราบไปจับเนี่ย
ยังไม่มีภาพอะไรเลย ถอดกันเกลี้ยงเก็บกันเกลี้ยงเลยนะ ค่ะ
นี่เช้าวันพุธ ตอนเย็นภาพออกมาแล้ว ค่ะ
ก็เลยเกิดคำถามเยอะจริงๆค่ะสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ อืม
นี่นะฮะล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ ห้าเสือสอนอดินแดงเนี่ย
ที่มีข่าวว่าอ่าจะมีใครรับงานมาหรือเปล่า อืม
ถูกเด้งไปแล้วใช่ไหม อ่านี่นะฮะแต่คุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจ
สายใหม่ต้องรอดยืนยันว่า เรื่องรับงานมาเพื่อเด้งตำรวจไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะ
เพราะคงไม่มีใครกล้าเสี่ยงทำงานแบบนี้รับงานแบบนี้
น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของในแม็กซ์นั่นแหละ นะในแม็กซ์ถูกแจ้งข้อหานะครับ อืม
ณขณะนี้นะฮะ ความผิดฐานชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
ขณะเดียวกันก็มีผู้เสียหายมาแจ้งความนะครับตกลงมีคนที่เป็นผู้เสียหายมาแจ้งความนะ
ว่าถูกจี้ชิงเงินนะครับยอมรับว่าเป็นเจ้าของบ่อน
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาจัดให้มีการเล่นการพนันไปส่วนจะเป็นเจ้าของบ่อนตัวจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบขยายผลอีกครั้งหนึ่ง ค่ะเรื่องของบ่อนนะคะ
ก็ต้องไปถามคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตค่ะที่ออกมาแฉเรื่องบ่อนอยู่บ่อยนะคะ
สำหรับกรณีนี้คุณชูวิทย์บอกว่า บ่อนเนี้ย ของเฮียเปี๊ยกตองแปด
คุณชูวิทย์พูดแบบนี้เลยให้ข้อมูลแบบนี้ บอกว่าเป็นบ่อนขนาดไม่ใหญ่
ครับ แถวดินแดงเปิดมานานมากแล้วเฮียเปี๊ยกนอกจากเปิดบ่อนที่ดินแดง
มีบ่อนแถวเมืองทองธานี บ่อนแถวสำโรงสมุทรปราการ
บ่อนย่านห้วยขวางไม่ใช่บ่อนของเฮียเปี๊ยกแต่เป็นบ่อนของคนจีน
คุณชูวิทย์มีข้อมูลขนาดนี้ค่ะ เฮียเปี๊ยก มีพ่อชื่ออะไรยังรู้เลย ครับ
เหรอ รู้ยันชื่อพ่อเลยเหรอ ใช่ มีพ่อชื่ออะไรก็บอกหมดเลย อืม
พ่อของเฮียเปี๊ยกก็ทำธุรกิจสีเทาเพราะว่ารู้จัก
เดินตามรอยเท้าอะไรกันมาเป็นลูกน้องของทหารวงการสีเทาครับ
อ่าสำหรับบ่อนของเฮียเปี๊ยกย่านดินแดงเนี่ย
เพื่อให้ตำรวจท้องที่ได้มีรายได้เลี้ยงกำลังพล อืม
พื้นที่ดินแดงม็อบมาบ่อยไง แต่กลายเป็นว่าดูสิ
มามีเรื่องชิงทรัพย์ในบ่อน ครับ แบบนี้มันยังไงคุณชูวิทย์บอก

ก็คาดว่าก็คงจะเป็นเรื่องส่วนตัวนั่นแหละมั้ง
เสียเงินหมดตัวหน้ามืดตามัวก็เลยไปก่อเหตุ

พอมันมีภาพที่หลุดออกมาแบบนี้

ว่ามันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง
เป็นความขัดแย้งของคนที่ได้รับผลประโยชน์หรือเปล่า เปิดบ่อนอยู่ก็ ดูแล้วมันมันไม่ใช่บ่อนที่ใหญ่โต นะ อยู่แถวแฟลตดินแดง บ่อนหนึ่งเปิดมานานแล้วล่ะ นะ แล้วก็มีที่สมุทรปราการ นะแถวสำโรง
เขียว ดินแดง ก็ ใช่ ใช่มันเข็นผักเข็นหญ้ามันมานาน ให้มันเป็น น้ำให้กับ ม็อบเยอะก็เลย ตบรางวัลอะไร
แล้วก็มีม็อบมาประจำ
กำลังก็เหนื่อยเขาก็ต้องมีการจัดสรรอะไรที่มันเป็นรางวัล
งานนี้มีอะไรลึกกว่า

มันน่าจะมีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่าการที่ผู้ชายคนนึงไปเล่นการพนัน
แล้วโอ้ยหมดเนื้อหมดตัวแล้วไปเอาเงินคืนอะไรอย่างเงี้ย อืม
เพจบิ๊กเรียนค่ะโพสต์ข้อความในธรรมนองที่ว่า
เป็นความโชคดีของสอนอดินแดงนะ
ที่เปี๊ยกตองแปดเจ้าของบ่อนไม่ดำเนินคดี
เข้าใจหัวอกคนที่จี้ชิงเงินไปเพราะว่าเสียเงินจากในบ่อนเยอะ
ในแม็กซ์เนี่ยเป็นนักพนันเดินสายไปทุกบ่อน

แต่สิ่งนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่า
ก็เนี่ยบ่อนมันก็มีอะมันก็มีจริงอะ
จะปฏิเสธกันยังไงมันก็มีจริงแบบนี้
คำถามคือเย้ยกฎหมายนี่คือ
เปิดบ่อน หรือปล้นบ่อนหรือทั้งสองอย่าง
มิวว่าทั้งสองอย่างนะเอาจริงใช่
คือโอ้โหนี่แสดงให้เห็นว่ามันมันอยู่เยอะจริงนะ
ทีนี้ค่ะมีภาพชายชะกันประมาณห้าคน
ไปที่ห้องเช่าแถวอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เป็นที่พักของคุณแม่ของแม็กซ์นะคะ ครับ
อันนี้คือหลังจากเกิดเหตุการณ์ไปจี้ชิงเงินที่บ่อนดินแดงนะคะ

อืมชายชะกันห้าคนคือใครคะ
ไปที่ห้องเช่าที่เป็นที่พักของแม่ค่ะ

กล้องวงจรปิดในห้องเช่าจับภาพช่วงบ่ายโมงสี่นาที

เดินขึ้นไปที่ห้องของแม่ห้าคนนี้ผู้ชายห้าคนนี้

กลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้เดินลงไปข้างล่าง
แต่สักพักกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ทั้งห้าคนก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สอง
ตอนประมาณสักบ่ายโมงครึ่ง
เขาก็เลยสงสัยว่าเหมือนกับกำลังตามตัวในแม็กซ์หรือเปล่า
ขึ้นมารอบที่สองแล้วก็ผ่านไปสักสิบนาที
ชายชะกันทั้งห้าคนนี้ก็เดินลงไปข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ
หมายความว่าขึ้นลงขึ้นลงอยู่สองรอบ ทีมข่าวไปที่ห้องเช่าย่านอนุสวรีย์ของในแม็ก ครับ
ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากแม่ของแม็กซ์แม่บอกว่าลูกชอบเล่นการพนันจริง
เล่นเยอะมากหมดเนื้อหมดตัวหมดเงินหมดรถ แต่ไม่รู้จริง
ไอ้เรื่องที่ลูกไปจี้ชิงเงินในบ่อนแม่นั่งดูทีวีอยู่ชายชะกันห้าคนมาเคาะประตู
พอแม่เปิดแม่ก็ตกใจนะแต่เขาไม่ยอมบอกว่าเขาเป็นใครนะครับ
แม่เลยบอกเอาจริงแม่ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจหรือคนคุมบ่อน หรือเป็นใครอืม
แล้วก็เขาถามหาแม็กซ์ค่ะ ถามแม่ว่าแม็กซ์อยู่ไหน อ่า
แล้วก็ขอดูมือถือแม่ด้วย ขอดูข้อมูลในมือถือแม่ได้ไหม อื้อฮือ
แต่แม่ก็ตอบไปว่าแม็กซ์ลูกแม่ไม่ได้อยู่ที่นี่ชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ก็เลยกลับออกไป
ก็อย่างว่านะเขาคนลูกน้องเขามานะไปทำเขาขนาดนั้นทำไม
ไม่ตามนะ ไม่ใช่ตำรวจว่ามานอกเครื่องแบบ เอ้าแล้วทำไมตำรวจต้องมาตามล่ะจ๊ะอืม
ก็นี่แหละที่ในแม็กซ์บอกว่าก็เลยบอกไปยังเพื่อนคือเสือดุสิต
ขอความช่วยเหลือหน่อยกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยของคุณแม่ หรือว่าตัวเขาเองด้วย
เสือดุสิตเขาก็เลยประสานไปยังเพจสายใหม่ต้องรอดในการพามามอบตัว กับตำรวจ ใช่ค่ะ
แต่ตอนที่เป็นคลิปใหม่ๆเนี่ยทางเพจทางโซเชียลของทาง กลุ่มของแหม่มโพดำเองก็เปิดเผยคลิปนี้ด้วยเหมือนกัน
ตั้งแต่แรกเลย สุดท้ายแล้วเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ทางนครบาลนะฮะโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก เปิดเผยว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่ง ให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ
และระหว่างนี้สั่งเด้งห้าเสือสอนอดินแดง คือผู้กำกับการรองผู้กำกับการปราบปราม รองผู้กำกับการสืบสวนสารวัตรปราบปรามและสารวัตรสืบสวนไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการของกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง
ภายในวันนี้เลยนะฮะ เพื่อให้ตรวจสอบว่ามีการปล่อยปละละเลยหรือไม่เรื่องบ่อนพนันหากพบว่ามีความผิดก็ต้องถูกดำเนินการทางวินัยคาดว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริง จะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีตอนนี้ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับเจ้าของสถานที่ ที่จัดให้มีการลักลอบเล่นพนันแล้วนะครับ
ขณะที่คดีชิงทรัพย์ ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความแต่ล่าสุดวันนี้สอนอดินแดงบอกว่ามีมาแล้ว ค่ะ
มีมาแจ้งความแล้วนะ เพราะฉะนั้นเมื่อทราบเจ้าของสถานที่ก็ต้องสอบสวน แล้วก็หาสาเหตุกันต่อไปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรมากกว่านี้หรือไม่นะ ฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมลองฟังข้อมูลตรงนี้ดูนิดหนึ่งนะคะแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันมาก็ได้นะคะ
ว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับรายงานข่าวนี้เป็นกระแสข่าวเป็นรายงานข่าวนะคะ
แล้วก็มีคลิปเหตุการณ์ในบ่อนแบบเห็นทุกอย่างเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับแล้วหลุดออกมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่คลิปหลุดมันเป็นเรื่องของการแก้แค้นเอาคืน

ในเปี๊ยกที่เป็นเจ้าของบ่อน ต้องการจะแก้แค้นตำรวจค่ะ จะ อืม
เอาคืนตำรวจระดับสูงในสังกัดนครบาล เพราะถูกเรียกเงินค่าตั๋วในการเปิดบ่อนพนันตรงนี้ อืม
โอ้โห ในเปี๊ยกเจ้าของบ่อนแบกรับภาระไม่ไหวที่จะต้องจ่ายเงินให้กับตำรวจ พอ อืม
ไม่มีเงินส่ง ต่อรองกับตำรวจไม่ได้ แล้วมันก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
แล้วมันก็มีคลิปนี้แชร์ออกไปในโลกออนไลน์มีคลิปนี้ให้สื่อได้มานำเสนอข่าว อ่า
รายงานข่าวเขาแจ้งว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นแบบนี้ อ้าว
คุณผู้ชมว่ายังไงส่งข้อความมาคุยได้ค่ะ ก็ต้องอยู่ที่การขยายผลของทางบชนแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ไหมว่ามันจะเกี่ยวข้องกับทางเจ้าหน้าที่ในสังกัดของท่านหรือไม่ อืม
แต่พี่ชูวิทย์บอกแถวเมืองทองก็มีเหรอ หลายที่ค่ะที่คุณชูวิทย์ชี้เป้า
แล้วคุณชูวิทย์เขาชี้เป้าก็ตั้งบ่อยนะคะพี่อุ๋ย แต่ละที่ก็มีตำรวจดูแลด้วยทั้งนั้นนะฮะ
หมายถึงว่าเขาก็ต้องดูแลเรื่องความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองก็ต้องไปดูตำรวจในพื้นที่เนี่ยเขารู้ไหมว่า
เออตรงนั้นตรงนี้มีบ่อน แต่ทุกที่คือชาวบ้านจะรู้ก่อนตลอดค่ะ
ก็ตำรวจก็ไปถามชาวบ้าน แล้วก็ไปจับไปจับบ่อน ค่ะ